สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พุธที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดกระบี่มีอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด
ทำให้หญิงสาวอายุยี่สิบสามปีคนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่นะครับ
ส่วนหลานสาวที่นั่งซ้อนท้ายมาบาดเจ็บสาหัส
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องหน้ารถกระบะบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนเพชรเกษม
ในพื้นที่หมู่สองตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
แต่จู่ก็มีรถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้ากระชันชิด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
ทำให้นางสาววิลัยวันจันทราอายุ ยี่สิบสาม ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
ส่วนเด็กหญิงที่มาพรเหมาะทองอายุสิบสองปีหลานสาว
ที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ที่เกิดเหตุยังพบรถจักรยานยนต์ถูกชนพังยับเยิน
และรถกระบะอิซูซุจอดอยู่ในสภาพด้านหน้ารถได้รับความเสียหาย
ตำรวจสอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่า
กำลังมุ่งหน้าไปที่จังหวัดสุราธานี

รถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้าทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนรถพ่วง
ช่วงทางโค้งก่อนถึงโรงเรียนบ้านเกาะสบ้าตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอยู่ในสภาพพังยับเยิน
ภายในรถพบนายสรรทองคำอายุห้าสิบเอ็ดปีประหลัดอำเภอโกสัมพีนคร
ได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
พยายามเร่งเครื่องแซงรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ขี่อยู่ด้านหน้า
แต่ไม่พ้นทำให้รถกระบะเสียหลักแล้วชนกับด้านข้างของรถพ่วง
คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส

เส้นทางมุ่งหน้าตลาดลำลูกกาอำเภอลำลูกกา
ทำให้นายวีรยุทธ์โพย้อยอายุ ยี่สิบสี่ ปี

พบรถจักรยานยนต์อยู่ในสภาพพังยับเยิน
ก่อนเกิดเหตุตนเองกับผู้ตายเพิ่งกลับจากดื่มเหล้า
และกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

แต่พอมาถึงทางโค้งก็เสียหลักชนเบรีเออร์จนเสียชีวิต
ตำรวจสพคูคศเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ

นำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา

เมื่อเด็กชายวัยเก้าขวบไปเล่นน้ำคลายร้อน
กับพี่ชายในคลองทวีวัฒนา

แต่ว่าจมน้ำเสียชีวิตครับ
ตำรวจนครบานสาราแดงนะครับได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีเด็กจมน้ำหายไปในภายในคลองทวีวัฒนา

เรียบคลองทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนากรุงเทพ

พบว่าอยู่ใกล้กับสะพานข้ามคลองทวีวัฒนา

แขนสีดำของเด็กที่หายไปในน้ำ
ถูกทิ้งไว้ที่บริเวณใต้สะพานนะครับ
ตำรวจประสานให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ใช้อุปกรณ์ดำน้ำลงค้นหาใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาที
จึงพบร่างของเด็กนะครับ
ก็คือเด็กชายเต๋าอายุเก้าปี
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป๑ที่โรงเรียนวัดสาราแดง
ที่เสียชีวิตจมอยู่ใต้น้ำ

พ่อของน้องเต๋าบอกว่าลูกชายสองคนมาเล่นน้ำคลายร้อนที่จุดเกิดเหตุ

หลังจากนั้นพี่ชายคนโตก็มาแจ้งว่าน้องได้จมน้ำหายไป
ก็เลยพากันเดินค้นหามาพบเสื้อยืดของลูกชายอยู่ที่ใต้สะพาน
คิดว่าลูกต้องจมน้ำในจุดนี้
แล้วก็แจ้งกู้ภัยกับตำรวจให้มาตรวจสอบ
พนักงานสอบสวนสนสารแดงได้แจ้งกู้ภัยให้ส่งร่างผู้เสียชีวิต
ไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสุริราชนะครับ
ก่อนที่จะส่งมอบให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป